ตามต่อนะคะเรื่องผับศูนย์เหรียญนะคะ

ออกมาแถลงผลการจับกลุ่มและขยายผลนะคะ
ส่วนคุณชูวิทย์กระมวลวิสิตก็ออกมาขอบคุณตำรวจ

คุณชูวิทย์บอกว่าผมไม่ได้มาแย่งซีนอะไรนะ

แต่ว่าอยากจะมาชื่นชม
ในฐานะที่ผมเป็นคนเปิด
เผยเรื่องเกี่ยวกับทุนจีนสีเทา
แล้วผมก็เห็นว่าทางตำรวจ
โดยท่านรองต่อศักดิ์แล้วก็ท่านรองโจ๊กเนี่ย

เพราะผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นอันตราย

ต่อเศรษฐกิจ ต่อสังคม คุณชูวิทย์บอกผมมาชื่นชม พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ตินะคะออกมาแถลงอะนะคะ คุณชูวิทย์บอกว่าก็เหมือน
กับว่าคุณชูวิทย์เนี่ยไม่ได้มีเจตนาร้ายอะไรอะนะก็อยากจะให้ข้อมูลเพิ่มเติม

ก็ชื่นชมตำรวจที่สามารถดำเนินการได้นะคะ
แต่ก็เหมือนกับก่อนหน้านี้ทำไมไม่ได้จัดการปล่อยให้
ในทุนจีนเติบโตปัญหาเยอะ
ประชาชนก็ตั้งคำถามกันเยอะในเรื่องแบบนี้นะคะ
ฟังเสียงคุณชูวิทย์ต่อเลยค่ะ
เพราะว่ายุคนี้กลายเป็นยุคเปลี่ยนใหม่
ว่าเออพูดไปแล้วตำรวจเขาเอาจริงเว้ย
ก็แสดงว่าคงจะมีคำสั่งจากข้างบนมา
ทั้งท่านพบตรไปถึงท่านนายก
ผมก็คิดว่าท่านนายกคงเล็งไว้แล้วล่ะ

ซึ่งบุคคลที่ที่จะต้องจัดการเนี่ย

ไม่ใช่หน้าที่ของผมผมมีหน้าที่
แค่เปิดเผย และผมก็ไม่กลัวตาย

แล้วก็ไม่ได้อยากมีเอาใครมาติดต่ออะไร
ผมติดต่อท่านโจ๊กกับท่านต่อศักดิ์เลย
นะอย่ามาติดต่อผม
คุณชูวิทย์ให้ข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ
บอกว่าในประเทศไทยตอนนี้มีกลุ่มทุนจีนใหญ่ห้ากลุ่ม
เขาเรียกกันว่าห้าเสือจีนเทา
กลุ่มของนายเดวิดนายฉางเฟยนายโทนี่ในเอี่ยว
และชายชาวจีนที่ถูกรวบตัวแล้วสี่คนเหลืออีกหนึ่งคน
กลุ่มห้าเสือจีนเทาเนี่ยเป็นกลุ่มทุนที่เงินเยอะมาก
ทำธุรกิจสีเทาในไทยมีนอมินีสวมสัญชาติไทย
ธุรกิจส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นแบบศูนย์เหรียญใช้ทรัพยากรคนจีน
ทำความผิดในไทยคนไทยเสียประโยชน์
พอจับกลุ่มได้สิ่งที่ต้องดำเนินการต่อก็คืออย่าให้หลุดนะ
ตรวจสอบเส้นทางการเงินด้วยนะเตรียมพร้อมด้านกฎหมายให้แม่นนะ
พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ก็เลยบอกว่าจากการตรวจค้นสถานบันเทิงบ้านพักและบริษัทของในทุนและนอมินีชาวต่างชาติ
สี่สิบสอง จุดทั่วประเทศค่ะ เช่นบ้านพักในซอยสุขุมวิท หกสิบสาม ของนายเดวิดชาวจีน
ยึดรถหรูได้หลายคันมากตรวจยึดเอกสารสำคัญเอาไว้ตรวจสอบด้วยนะคะ
ในห้องพักมีร่องรอยการใช้ยาเสพติดด้วยตำรวจก็จะดำเนินคดีข้อหาซ่อนเร้นช่วยกันจำหน่าย
ตามความผิดในกฎหมายศุลกากรและความผิดพรบสรรพสามิต
แล้วก็อยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐานว่าจะเข้าข่ายการฟอกเงินหรือเปล่าค่ะ